จริงก็อยากให้คุณครูไปอบรมสั่งสอนกันหน่อย
ทำไมเวลามีงานกาชาติมีดนตรีไปเล่นต้องตีกัน

โอ้โหกำลังเล่นดนตรีกันอยู่ด้านล่างก็งานกาชาติตีกัน

สุดท้ายงานมันก็กลายเป็นแบบเรื่องเศร้าขึ้นมาเพราะมีผู้เสียชีวิตด้วย
ไปดูภาพเหตุการณ์ขณะที่มันเกิดเหตุขึ้นครับ

ของลูก อยู่ทันอันอะไร

ด้วยแพทย์
ตาม
ชิดอีกนิดนึงครับพี่ๆครับ
ดนตรีเพลงของพี่ปูมันมันกำลังทำให้คนที่เขิน จังหวะกลองทุกอย่างมันเร้าใจ
เพลงอะไรหนุ่มน้อยใช่ไหม โอ้มันก็แบบคนก็กำลังแบบฮึกเหิม ใช่
และที่วงแดงเมื่อกี้คือโดนจับไปแล้วคือคนก่อเหตุไปตีกัน
ไปแทงเขา นะฮะนี่งานกาชาติและของดีประจำปีของมุกดาหาร
สิ่งที่กังวลอย่างแรกคือโควิดด้วยนะ คนเยอะมากเลย โอ้ใช่ใช่กำลังนึกเลย
แน่นเลยอะนะฮะแล้วก็มีการตีกันคืนของวันที่สิบสี่มกราคม
จังหวะที่พี่ปูพงศิษยคัมภีร์กำลังร้องเพลงอยู่นั้นเนี่ย
เสียงกองมันก็เล้าใจเล้าอารมณ์นะฮะจริงในงานนี้มีตำรวจทหารคุมเข้มต้องสองร้อยนาย
แต่วัยรุ่นก็ยังตีกันอยู่ดีขนาดเอารถผู้ต้องขังไปจอดอยู่ด้านหน้าเวที
รอกันแล้วใครตีกันโดนจับแน่วัยรุ่นเลือดร้อนสุดท้ายนะคุณผู้ชม
โดนขังไปหกนะครับขนาดระวังขนาดนี้ยังมีคนต้องมาสังเวยจากเหตุการณ์นี้
ชื่อว่าในไขชัยสอนอายุยี่สิบเอ็ดปีเนี่ยฮะเป็นนุ่มชาวลาว
โดนแทงที่ท้องตอนแรกยังไม่เสียชีวิตนอนหายใจรวยลินอยู่ที่พื้นในงานนี่แหละครับ
นะฮะกู้ภัยมาช่วยปั๊มหัวใจแต่เขาเสียชีวิตในเวลาต่อมา
นะฮะนางสาวเจนซึ่งเป็นแฟนของในไขบอกว่า เสียใจนะ
เพราะวางแผนกำลังจะสร้างชีวิตสร้างครอบครัวแต่งงานมีลูกด้วยกัน
แต่ต้องมาตายซะก่อนจริงฝ่ายแฟนนุ่มเนี่ยเป็นคนขยันทำงานเก็บเงินเตรียมจะแต่งงานกันในปีนี้แหละ
ค่ะ แต่ต้องมาโดนแทงตายซะก่อนอยากให้ตำรวจตามจับคนร้ายให้ได้
เพราะครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่มุกดาหารเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครั้งก่อนหน้านี้
ในปีก่อนอะ คุณเสกโลโซไปเล่นก็มีการตีละรอบหนึ่งนะฮะ
แต่ครั้งนี้มาเป็นคิวของตอนที่พี่ปูเล่นคือไม่ได้บอกว่าศิลปินเกี่ยวข้องอะไรนะ
ค่ะเขาไม่ได้ทำให้เหตุการณ์มันมีคนตีกันแต่ว่าวัยรุ่นอะด้วยความที่เลือดร้อนก็ไปตีกันในงาน
สุดท้ายก็อยากจะให้จับตัวคนผิดมาลงโทษให้ได้แล้วก็อย่าไปตีกันในงานบุญแบบนี้เลยนะครับ